ที่ปลูกอยู่ริมสระน้ำอยู่ในวัดนิคมคณาราม
อยู่ที่อำเภอพิมายนครราชศรีมานะคะ

ที่วัดปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมไว้กว่า ยี่สิบ ต้น
พบว่ามีอยู่ต้นนึงมันแปลกแปลกยังไงเอาคุณลองดูภาพก่อน
มันแตกหน่อออกมาแล้วรูปร่างคล้ายเสียญพญานาค

เขาบอกตอนแรกจริงคิดว่ามันตายแล้วด้วยนะ
แต่พอนำต้นใหม่มาปลูกไว้ข้างกัน
เอ้ามันเกิดแตกหน่อออกมาเองอีก
ชาวบ้านพากันมาไหว้ขอโชคลาภแล้วค่ะไม่พลาดนะคะ
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเคยมีคนถูกรางวัลกันไปหลายครั้งแล้วนะ
ทางวัดเองมีการจัดเตรียมงานประเพณีลอยกระทงด้วย
ก็ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่ามะพร้าวต้นนี้เดี๋ยวจะให้โชคลาภอีกครั้ง
ในคืนวันลอยกระทงแน่ๆค่ะ
อืมต่อกันครับเรื่องแปลกแต่ว่าจริงนะครับคุณขวัญ
ไปต่อที่เรื่องแปลกอีกหนึ่งเรื่อง
หนุ่มนักศึกษาคนนี้ถอดหมวกกันน็อกเอาไว้

จะไปเรียนเอ้าเอ้าทำไมมีนกมาอยู่ในหมวกกับน็อกผมได้ยังไง
เรียบร้อยแล้วเป็นรังนกไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ปล่อยนะ

อย่างเดียวได้ไหม ทะเบียนรถเขามี อันไหนไหนไหน ไหน
บินไปบินมาคือมันยังบินไกลไม่ได้
คุณขวัญขำทำไมนกกระยางแดง
หลังถ้าคุณผิดอย่างนี้คุณต้องให้ที่ฉันแก้มันจะได้ดูแบบตึงโป๊ะอย่างนี้
เอาใหม่ไหมล่ะเอาทะเบียนหนึ่งห้า